อีกหนึ่งข่าวเราก็ต้องอัปเดตกันหน่อยสำหรับอาสุรชัยสมบัติเจริญนะ
โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักมาก
บอกว่าแก่แล้วไม่เจียมบ้างล่ะบ้าศัลยกรรมบ้างแหละ
บางคนก็บอกทำทำไมคุณอาบอกเลยบ่อยั่นนะคะ
เขาบอกว่านี่เงินผมความสุขผมส่วนที่บอกว่าจะมีการผ่าตัดย้ายสะดงสดือเนี่ย
คือพูดเล่นนะเรื่องย้ายสดือไม่ได้ย้ายสดือจริง
แต่ฟังแล้วมันก็ยังแบบงงเหมือนกันนะคะคุณอาค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็สามารถแตะต้องได้คนวัยอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็ทำกัน
ทำให้ชีวิตมันมีความหวังว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็ดสิบแล้วก็ไปแปดสิบแล้วก็ไป
มันอาจจะอยู่ถึงร้อยกว่าก็ได้
ไม่มีไม่ได้ย้ายมันอยู่ที่เก่า
มันต้องเย็บต้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อันนี้ผมบอกไม่ได้หรอกว่าผมไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเขาสามารถทำได้เนี่ย
เราต้องเชื่อว่าหมอที่โรงพยาบาลที่เขาทำเนี่ยเขาต้องมีความรู้สึกว่าการันตี
และอย่างที่ผมมาทำตรงนี้ผมบอกตรงผมมีความสุขผมอาจจะถูกโซเชียลว่า
แก่แล้วมาทำทำไมเสียเงินก็เงินผมไม่ใช่เงินคนอื่น

เออใช่ถ้าคุณมีอย่างผมคุณก็อยากทำใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมเออบางทีบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปว่าคุณ
แล้วคุณมาว่าผมทำไมแต่ช่างคุณอยากพูดมีแรงพูดก็พูดไป
คุณอาก็เป็นคนตรงนะถ้าคุณมีเงินแบบผมคุณก็อยากทำ
แต่ก็ช่างมันเถอะใครจะว่าอะไรก็ว่ากันไปก็นี่มันเงิน
คือความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันต้องบอกแบบนี้
ต้องแล้วนะคะก็เอาที่พอดีเอาที่สบายใจนะ